ดมากจริงคุณผู้ชมที่สมุทรสงครามมันต้องมีปมมาแน่
เพราะลูกเขยสุดจะทนแล้วค่ะ
กับพ่อตาแม่ยาย
ตัวลูกเขยไม่ทนเอาปืนรัวยิงพ่อตาแม่ยายสามสิบนัด

ที่พาผู้ก่อเหตุมามอบตัวกับตำรวจน่ะ
เป็นน้องชายฝาแฝดนะ
นี่ค่ะคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือ
นายไพโรธจินตพงศ์หรือว่าในติ๊ก
อายุสามสิบหกปีแล้วก็ก่อเหตุฆ่าพ่อตาแม่ยาย
พ่อตาคือนายโชติพัฒน์อายุห้าสิบหกปี

โอ้โหพ่อตาแม่ยายโดนรัวยิงไปสามสิบกว่านัด

หลังจากก่อเหตุน้องชายฝาแฝดก็ไปเกลี้ยกล่อม
จนทำให้ผู้ก่อเหตุหรือว่าในติ๊กเนี่ยชูมือออกมามอบตัวแล้วนี่
น้องกอดพี่ลูบหัวพี่ใหญ่เลยนะคะ
เพราะตำรวจต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะ
เพราะว่าตัวผู้ก่อเหตุมีอาวุธปืนนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วตัวของในติ๊กผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเขาเคยติดคุกมาแล้ว
จริงผมก็อยากกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีนะ
ออกมาเสร็จแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะเป็นคนดี
แต่ว่าพ่อตาแม่ยายกดดันผมหลายอย่างเหลือเกิน
ผมแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ผมโดนกดดันทั้งเรื่องเงิน

แล้วพ่อตานะเคยขู่จะยิงเมียผมตอนที่เมียผมกำลังท้องอยู่
แล้วเมียผมก็คือลูกของพ่อตานั่นแหละลูกสาวแท้

แล้วเดือนที่แล้วนะคู่เขยคู่เขยย้ายมาอยู่บ้าน
ปรากฏว่าคู่เขยที่ย้ายเข้ามาเขาจะมาทำเว็บพนันไง
ฝั่งตัวของในติ๊กเองก็กลัวจะมีปัญหาก็เลยบอกแม่ยายไป
แต่ด้านแม่ยายไปบอกคู่เขยไปบอกเขยใหญ่

ว่าเนี่ยเดี๋ยวไอ้ติ๊กนะมันจะมายิงพ่อหวังฮุบสมบัติ
โอ้โหแล้วทุกพฤติกรรมนะคุณผู้ชม
ตัวในติ๊กผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าผมมีคลิปเป็นหลักฐาน
กดดันเข้านานวันเข้านานวันเข้ามันก็แค้นสะสม
ใช่แล้วบอกว่าคู่เขยนะเคยขู่จะยิงลูกชายของเขาทั้งสองคนด้วย
เขามีคลิปสงคลิปเสียงอยู่นะครับ
และที่สำคัญพ่อตาแม่ยายนะโอ้โหกดดันเขาเหลือเกิน
เงินเขาก็หามาให้ใช้ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านก็จ่ายทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะทีนี้เมียของในติ๊กเนี่ย
เมียของนายติ๊กก็ลูกสาวบ้านนี้เป็นลูกสาวคนกลางนะคะ
ก็บอกว่าพ่อดื่มเหล้าทุกวัน
เมามาทีไรก็จะด่ากับแม่แม่ก็พูดจาโผงผาง
นี่ขนาดเมียนะเมียของผู้ก่อเหตุบอกว่าเห็นใจสามีนะ
เพราะว่าเจ็ดปีที่แล้วตัวลูกสาวบอกว่า
ก็เคยโดนพ่อเอาปืนไล่ยิงตอนนั้นท้องอยู่ไง
แล้วคิดดูสิพอหย่าศึกจากพ่อมาได้เสร็จ
เธอบอกเลยนะว่าผัวเธอน่ะน่าจะแค้นตั้งแต่เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว

พี่สาวของนายติ๊กบอกแบบนี้น้องโทรมาปรึกษาหลายครั้ง

พี่ทนไม่ไหวแล้วเนี่ยมันกดดันเหลือเกิน

เกมีลูกนะนึกถึงลูกเอาไว้

ติ๊กมันไปยิงพ่อตาแม่ยายตายแล้วเนี่ย

ติ๊กใจเย็นนะติ๊กทำอะไรก็คิดถึงลูก
เย็นนะติ๊กทำอะไรก็คิดถึงลูกใครยังไงถ้าเราไม่ไหวเราก็กลับไปอยู่บ้านเรา

แล้วคู่เขยก็มาแบบมานั่งกับเขาแบบนี้

แล้วก็คู่เขยขู่จะยิงลูกเขา
อืมเรื่องคำพูดเขาอัดอัดไว้หมดเลย
ประเด็นแค้นกับคู่เขยด้วยนะ
แล้วก็ติ๊กจริงเป็นคนเงียบอันนี้พี่สาวบอกนะ
เป็นคนเงียบสิ่งที่เอามาปรึกษาพี่สาวบ่อยก็คือ

ว่าคู่เขยเหมือนทำเว็บพนันอยู่ในบ้าน
อยากจะไปบอกพ่อตาแม่ยายเพราะกลัวตำรวจจะมาจับ
แต่ไม่รู้จะบอกพ่อตาแม่ยายยังไง
แล้วพอไปบอกแล้วกลับกลายเป็นว่าอ้าวแม่ยายดันไปบอกคู่เขยอีก

แต่เรื่องนี้ตำรวจอาจจะต้องมีการสืบต่อนะ

แล้วนี่เมียของในติ๊กที่บอกว่าเป็นลูกสาวของคนตาย
เนี่ยนะก็เคยพูดออกมาลั่นวาจาออกมา
ถ้าเกิดว่าพ่อตายทุกอย่างมันอาจจะจบก็ได้เรื่องแบบนี้

เพราะว่าในติ๊กเองเขาก็ปฏิเสธที่จะทำแผน

ก็โดนแจ้งไปเรื่องฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาตัวไปฝากขัง
แล้วเรื่องของอะไรนะเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
เรื่องนี้เขยใหญ่เขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับสื่อนะ
แต่เดี๋ยวต้องเอาคอมพิวเตอร์ไปตรวจสอบ
และนี่ภาพตอนที่ในติ๊กถูกคุมตัวแล้วลูกมาหาด้วยค่ะ